ป้ามหาภัยในคราบแม่ค้าด้วยกันเดินเข้ามาเสนอขายเบอร์ทองกับแม่ค้าบะหมี่เกี๊ยวข้าวมันไก่พูดเก่งโน้มน้าวเก่งจนเหยื่อเคลิ้มเริ่มเข้าใกล้ประชิดตัวแล้วถือวิสาสะจับมือแป๊บเดียวเหยื่อเริ่มเคลิ้มยอมจับเบอร์สลากมาหนึ่งใบแล้วจ่ายไป ห้าพัน บาทแบบงงๆ ไปตามร้านค้าละแวกเนี้ยหลายร้านแต่ว่าเขาไม่โดน มี
ที่ร้านข้าวมันไก่โดนร้านเดียว ค่ะ ใช่เหมือนกับสัมผัสตัวแล้วก็มีการเหมือนกับดูสลากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะแม่ค้าคนอื่นเขาไม่โดนนี่เขาอยู่ห่างห่างกันแต่คนที่มา คุยด้วยนะ
จำเอาไว้รูปภัณฑ์สันธารมิจฉาชีพหญิงสาวรูปร่างทวม
ผ้ากันเปื้อนคล้ายแม่ค้าตระเวนตามร้านค้า
ชวนแม่ค้าซื้อสลากเบอร์ทอง
กลอุบายแอบไปคุยในมุมมืดแบบใกล้ชิด

ก็จะเกิดอาการเคลิ้มเหมือนโดนป้ายยา
ธัญบุรีโดนมาแล้วหลายราย
ใครเจอแบบนี้แจ้งความเพิ่มได้ที่สพธัญบุรี
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว
เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันตกเป็นเหยื่อ